สวัสดีครับอยู่กับผมจูด้งในสบัดทั่วไทยนั่นเองครับและตอนนี้ผมอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์อำเภอแกลง
จังหวัดระยองนั่นเองครับ เห็นน้ำแบบนี้อากาศเย็นๆแบบนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมไปผจญภัยทางน้ำ
แต่จะเป็นการผจญภัยแบบไหนตามผมมาเลยครับ

ไร่ค่ะ เป็นบึงธรรม้ ชาตินะคะ ระบบนิเวศนะคะ ที่เรียก ว่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะคะ โอ ครับอื
และอย่างจุดต่างๆที่นักท่องเที่ยวจะได้เห็นบ้างในสวนแห่งนี้

ถ้ามาท่องเที่ยวที่นี่เนาะไฮไลท์เลยนะคะก็คือแพย่าหนังหมา

วันนี้นะคะเราจะไปด้วยเรือเครื่องค่ะ

นี่ครับเรียบร้อยใส่เสื้อชูชีพ

พี่มดครับเรือแบบนี้นี่ขึ้นได้ประมาณกี่คนครับ

ก็ประมาณ สามสิบ นาทีเลยนะคะ อ่า
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับพี่มด
ค่ะ
มาถึงแล้วครับแพย่าหนังหมาดูสิฮะ

พื้นตรงนี้มันมันลักษณะเหมือนกับว่ายวบๆนะครับ
พี่มดครับทำไมพื้นที่ตรงนี้ถึงเวลาเดินถึงมันโยบแบบนี้ฮะ
ที่เนี่ยเป็นระบบนิเวศที่เรียกว่าเป็นแพหญ้านะคะ
ซึ่งมันทับถมกันมากกว่าร้อยปี

เจาะให้น้องๆเขาดูนะคะว่า
ข้างล่างเนี่ยก็คือมันไม่มีไม่มีดินเลย
มันก็คือเป็นลักษณะของหญ้าที่ทับถมกันนะครับ
ไหนผมขอลองล้วงหน่อยฮะมันเป็น มัน มันเป็นหลุมจริงป่ะฮะ ได้ ค่ะ

แล้วคะถ้ายืนนานๆอยู่นานๆมัน ก็จะ น้ำก็จะ เข้ารองเท้า บูทนะคะน้ำก็จะ เข้ารองเท้า บูทนะคะ เฮ้ย น้ำน้ำ น้ำ น้ำ น้ำ น้ำ
อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะว่าการเดินบนแพหญ้าเราจะต้องนะคะไม่ไม่อยู่กับที่
และนี่ก็คือความอัศจรรย์ของธรรมชาติที่แพย่าหนังหมาแห่งนี้ครับ
แต่ว่ายังมีจุดอื่นที่น่าสนใจอีก เดี๋ยวให้พี่มดพาไปเลยดีกว่าฮะ
อย่างแพนี้นะคะก็จะมีน้องหม้อข้าวหม้อแกงลิง
ชนิดนี้ชื่อว่า ขนงนายพรานนะคะเฮ้ย
เป็นชนิดพันธุกรรมท้องถิ่นของบ้านเรา

บนแพหญ้าเหล่านี้มันก็จะมีกลุ่มพวกนี้ค่ะ กระจายอยู่ตามแพ
คุณผู้ชมครับมาอีกจุดหนึ่งเห็นนกมากมายเลยครับ

นกปากห่างค่ะ ที่เนี่ยถือว่าเป็นบ้านเขาไปแล้วนะคะ

แล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะนกปากห่างนะคะ ยังมี นกอีกหลายๆชนิดนะคะครับ
ว่าจะเป็นนกเป็ดน้ำนก กระยางนะคะอืม

อนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำให้เป็นที่อยู่อาศัยของนกน้ำ
จุดต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ
ขนาดนี้พี่มดครับตอนนี้เราอยู่ที่จุดไหนครับเนี่ยทำไมบัวเยอะจังเลยฮะ

ว้าว บึงบัวสีม่วงสีชมพูนะคะ
น้องมีชื่อว่าบัวสุธาสิโนบล

แต่ว่าช่วงที่เขาจะบานเนี่ยก็คือ

ถ้านักท่องเที่ยวท่านใดอยากจะมาเที่ยวแบบผม

ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามนะคะ
ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม แปด หก สาม แปด แปด แปด ศูนย์ ค่ะ
เปิดทุกวันค่ะจันทร์ถึงศุกร์วันหยุดนะคะ
ฤกษ์นะคะ ให้บริการทุกวันค่ะ
สำหรับวันนี้ผมจุด้งและสะบัดทั่วไทย
ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบ